นี้เราก็ตามให้ต่อนะคะคุณผู้ชม
จนถึงตอนนี้แล้วยังไม่พบร่างของเสียตุ้มนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราชธานี
ดิฉันเล่าเรื่องย่อนิดเดียวนะคะ

คือจุดเริ่มต้นเนี่ยภรรยาของเสียตุ้มคุณจินดาราเนี่ยค่ะ
ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กตามหาสามีของเธอนะคะ
ที่ออกไปตั้งวงดื่มเหล้ากับกลุ่มเพื่อนแล้วปรากฏว่าหายไป
ช่วงรอยต่อของวันที่หายก็คือสองพฤษภาคมกับสามพฤษภาคม
ช่วงที่เธอมีการไลฟ์สดประมาณช่วงตีหนึ่งของวันที่สามพฤษภาคมนะคะ
ตามหาแบบนี้ค่ะจนกระทั่งรุ่งเช้าไปพบคราบเลือดที่ถูกล้างน้ำแล้วนะคะ
สันนิษฐานนะตอนนั้นว่าสามีน่าจะเสียชีวิตแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นไปตามที่คาดค่ะเพราะว่าตำรวจเนี่ยไปตามรวบตัวผู้ต้องสงสัยได้
คนแรกเลยชื่อว่านายแน็กนายแน็กเนี่ยตำรวจเค้นสอบกว่าหกชั่วโมง
สุดท้ายยอมรับว่าเป็นคนลั่นไก่สังหารเสียตุ้มจริงแล้วเอาศพเนี่ยไปฝังดินไว้บ่อดินตรงเนี้ย
แต่พอไปหาก็ไม่เจอเพราะคนร้ายไหวตัวทันนะคะรู้ว่าตำรวจเนี่ยรู้แล้วว่าเสี่ยตุ้มตายค่ะ
สุดท้ายเอาร่างเสียตุ้มขึ้นมาจากบ่อดินตรงนี้แล้วไปโยนทิ้งทะเล
ตอนที่โยนทิ้งทะเลเนี่ยคุณหดร้ายมากเอาศพเสียตุ้มไปมัดกับแท่งปูนคือกะถ่วงน้ำอะ นะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วก็ต้องออกเรือไปตามหานะคะ
ตอนนี้ยังไม่พบร่างเสียตุ้มนะคะอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินเพราะว่าท้องทะเลน้ำมันขุ่นด้วย
แล้วก็สภาพอากาศไม่เป็นใจด้วยนะคะส่วนเรื่องของคดีแน่นอนว่าก็ต้องหาพยานหลักฐานนะคะ
พยานหลักฐานต่างๆที่ต้องหาตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยไปคุมตัวคนขับเรือ
ที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ร่วมขบวนการด้วยเอาศพเสียตุ้มไปทิ้งกลางทะเลนะคะ
ไปคุมตัวคนขับเรือคนนี้ซึ่งเป็นคนขับเรือชื่อเรือรุ่งอรวรรณนะคะ
พร้อมกับไปเก็บหลักฐานภายในเรืออย่างละเอียดโดยเฉพาะตำรวจพอถอพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ลงพื้นที่ไปนะคะโดยเฉพาะบริเวณหัวเรือกับท้ายเรือแล้วก็กาบเรือทั้งสองข้าง
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปหาลายนิ้วมือแฝงตามจุดต่างนะคะ
รวมทั้งใช้อุปกรณ์ตรวจหารอยคราบเลือดตามพื้นเรือ
ไปเก็บตัวอย่างไปตรวจสอบโดยเฉพาะลายนิ้วมือนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานใช้เวลาตรงนี้กว่าหนึ่งชั่วโมง
สุดท้ายได้หลักฐานพอสมควรและเดินทางกลับค่ะ
แล้วยึดเรือลำนี้ไว้เป็นของกลางในคดี
ห้ามเคลื่อนย้ายให้ตำรวจสพชายาซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุ
เป็นผู้ดูแลอันนี้เรื่องของการหาพยานหลักฐานนะคะ
ตำรวจเขาดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่วนเรื่องของการตามหาร่างของเสียตุ้ม
คุณผู้ชมตำรวจพร้อมกับชุดประดาน้ำนะคะ
นำกำลังออกไปค้นหาศพเสียตุ้มตามคำให้การของคนขับเรือที่อ้างบอกว่า
ได้ขับเรือนำศพเสียตุ้มมาทิ้งถ่วงน้ำในบริเวณนี้
ซึ่งอยู่ห่างจากปากน้ำท่ากระจายตำบลท่าชนะอำเภอท่าชนะ
จังหวัดสุราธานีไปกว่า สามสิบ กิโลเมตร ก่อนถึงหมู่เกาะอ่างทองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
นี่ค่ะภรรยาของเสียตุ้มไปด้วยนะภรรยาเอ่ยลูกน้องเอ่ยชาวบ้านเอ่ย
ไปออกไปพร้อมกับเรือนะคะไปดำน้ำงมหาร่างเสียตุ้ม
แต่ว่าอย่างที่บอกไปอุปสรรคมันมีอยู่เยอะจริงจริงหนึ่งจุดทิ้งศพเนี่ย
คนร้ายให้การวกไปวนมายังไม่แน่นอนเลยว่าตรงไหนกันแน่สอง
ลักษณะของน้ำทะเลเมื่อวานนี้ขุ่นค่ะไม่เป็นใจนะคะ
พอดำลงไปแล้วก็มองอะไรไม่ค่อยจะเห็น
ก็เลยทำให้หาร่างเสียตุ้มไม่เจอนะคะทีนี้คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นน่าสนใจ
จากการสอบคำให้การของผู้ต้องสงสัยก็คือเป็นคนขับเรืออายุประมาณห้าสิบปี
ตำรวจไปสอบปากคำนะคะ ผู้ชายคนนี้ยอมรับว่าได้ร่วมนำศพเสียตุ้มเนี่ย
ทิ้งทะเลจริงบริเวณหมู่เกาะอ่างทองของอำเภอกเกาะสมุยนะคะ ครับ
โดยผู้ร่วมลงมือจำนวนหนึ่งได้ใช้แท่งปูนซีเมน
ติดกับร่างของเสียตุ้มเพื่อโยนลงไปในน้ำ
ลักษณะคือถ่วงน้ำไม่ให้ลอยขึ้นมาช่วงตีสองของวันที่สี่พฤษภาคม
เมื่อเสร็จแล้วก็นำเรือกลับเข้าฝั่งมาจอดไว้ตามปกติแล้วแยกย้ายไปเก็บตัว
เราก็ไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นเอ๊ะมีคนออกเรือไปหรือเปล่า
ชาวบ้านบอกว่าเวลามีคนออกเรือไปเนี่ย
เนื่องจากว่าชาวบ้านระแวกนั้นเนี่ยคือเขาทำอาชีพประมง
ใครออกเรือไปก็ไม่ ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ จะรู้จะเห็นจะได้ยินแหละ
ใช่พี่ เบิร์ตรู้เห็น แต่ไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะ ก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรค่ะเออ ฮะ ครับ
ตำรวจชุดสืบสวนให้เบาะแสนะคะเขาบอกว่าได้เบาะแสว่า
คืนวันที่คนร้ายขุดศพเสียตุ้มจากป่าบ้านทุ่งสายชัยนี่น่าสงสัยมาก
มีผู้หญิงอีกหนึ่งรายซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับเสียสอจำได้ไหมคะ
เสียสอเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บอกว่าเป็นศึกสองตระกูลน่ะ
แล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่เห็นบอกว่าในคืนวันที่ขุดศพเสียตุ้ม
ขึ้นมาจากบ่อดินเนี่ยมีผู้หญิงอีกหนึ่งรายที่เป็นคนใกล้ชิดกับเสียสอ
ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย อืม
เพราะฉะนั้นเราสรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ดูตามกราฟิกหน้าจอนะคะ
ขณะนี้มีผู้ต้องสงสัยในการฆ่าอำพรางศพเสียตุ้มแล้วห้าคน

ที่บอกว่าใช้คำว่าผู้ต้องสงสัยเพราะสารยังไม่อนุมัติออกหมายจับ
ให้เปลี่ยนสถานะจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นผู้ต้องหา
เดี๋ยววันนี้แหละตำรวจจะขอสารอนุมัติออกหมายจับนะคะ
คนแรกก็คือเสียสอเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็เป็นคนที่เป็นหนึ่งในอีกครอบครัวหนึ่งของศึกสองตระกูล
คนที่สองก็คือนายแน็กหลานชายของเสียสอที่เปิดปากยอมรับว่าเป็นมือปืน
เป็นคนลั่นไก่ยิงเสียตุ้ม รวมถึงทำหน้าที่ร่วมกันนำศพไปฝังอำพราง
แล้วย้อนกลับไปขุดศพนำศพไปถ่วงทะเลทิ้งนะคะ
หลังจากที่เริ่มตกเป็นข่าวแล้วส่วนคนที่สามนายเจด
นายเจดเป็นใครนายเจดยอมรับสารภาพว่าอยู่ในวงเล่าวันเกิดเหตุ
แล้วนั่งไปกับรถกระบะก่อนที่จะไปขุดหลุมฝังศพเสียตุ้ม
คนที่สี่ก็คือคนขับเรือชายวัยห้าสิบปีเมื่อสักครู่
ที่ตำรวจไปสอบปากคำนะคะส่วนคนที่ห้าเป็นผู้หญิง
ที่ถูกกล่าวอ้างว่าไปร่วมขุดศพ
วันที่ขุดศพเสียตุ้มขึ้นมาจากบ่อดินนะคะ
แล้วเป็นคนใกล้ชิดกับเสียสอด้วย
ตอนนี้ตัวละครทั้งหมดห้าคนนะคะที่ตำรวจ
บอกว่าน่าจะมีหลักฐานแล้วแหละ
แต่พี่เชื่อมั่นนะ
เชื่อมั่นในท่านรองสุชาติ ที่ลงใช่ท่าน เก่งนะคะ
ที่ลงไปดูคดีเอง ต้องต้องได้เรื่องอะเชื่อสิต้องได้เรื่อง บิ๊กใหม่